ระยะเวลาอันสั้นนะครับก็มีการไปสอบถามว่าผิดพรบมวยไหม
เขาบอกว่าไม่ผิดนะครับแล้วก็ถ้าเกิดอยากจะให้ถูกต้องเนี่ย
ก็ควรจะขึ้นทะเบียนนะครับแล้วก็ชกกันให้ถูกต้องครับ
ชกไกด์ถูกต้องก็คืออยากให้มาเรียนเป็นศิลปะเป็นมวยไปเลยดีกว่านะครับ
นั่นคือจุดที่เขาบอกว่าจะได้ไม่เกิดปัญหา
หลายคนตั้งคำถามว่าผิดพระราชบัญญัติกีฬามวยนะครับหรือเปล่า
เรื่องดังกล่าวเนี่ยคุณเดชใจกล้านะครับ
ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทย
ก็บอกว่าเรื่องนี้นะครับไม่มีความเกี่ยวข้องกัน
คนที่ต่อสู้กันไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นนักมวยไม่ได้สังกัดค่ายมวย

เด็กก็บอกว่าเป็นไปได้
ถ้าอยากจะต่อสู้ก็ให้มาขึ้นทะเบียนเป็นนักมวยอาชีพเสียก่อนครับ
ที่จะมาขึ้นทะเบียนกับสำนักงานมวยนั้น
ก็ไม่สามารถที่ดำเนินการได้นะครับ ถ้าท่านทำการแข่งขันแบบนี้อยู่นะครับ
ในเรื่องของท่านจะเข้ามาได้ก็คือท่านจะต้องเข้ามาตามระบบถูกต้องนะครับ
ท่านก็อยากเป็นนักมวยก็ไปสังกัดอยู่ค่ายมวยต่างๆนะครับ

แล้วก็การจัดการแข่งขันเนี่ยท่านก็จะต้อง มาสมัครนะครับ
แข่งขันกับทางโปรโมเตอร์ที่เขาวางไว้ทุกอย่างนะครับ
มาแข่งขันมวยไทยนะครับถ้าท่านมีใจรักจริง
มันไม่มีปัญหาอะไรครับเพราะมันมีกฎกฎิกาไว้อย่างชัดเจนนะครับ
ทางตำรวจเนี่ยก็ได้เข้าไปพูดคุยแล้วก็ขอรายละเอียดนะครับข้อมูลจากผอ.เดชเช่นเดียวกันเพื่อจะดำเนินการจัดการเรื่องไฟท์คลับไทยแลนด์ในขั้นตอนต่อไปครับ